บอกว่ามีผู้ชายลักษณะดูภูมิฐานคล้ายกับกำนัน
ตั้งตัวเป็นเจ้ามือวงไฮโลแล้วมีคนเนี่ยเล่นกันเต็มเลยนะคุณทัศนัย
เราก็พยายามที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้เดี๋ยวไปดูภาพที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปวงเล่นพนันไฮโลนะ

เขาร้องเรียนมาที่เพจของไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
บอกว่าพบกำนันคนหนึ่งตั้งวงเป็นเจ้ามือไฮโลในช่วงกลางคืน
โดยมีชาวบ้านล้อมวงเล่นกันสนุกสนานแหละค่ะ
ระบุข้อความแบบนี้บอกว่าเป็นกำนันตำบลสินปุ่นมีหน้าที่แบบนี้
เป็นความสวยของคนทั้งตำบล
ในคลิปนี้นะคะเมื่อสักครู่อธิบายคลิปหน่อย
จะเห็นว่ามีชายลักษณะคือวัยกลางคนดูภูมิฐานเลยล่ะค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นกำนันนะ เป็นกำนันซะด้วยนะ
เราเบอร์ภาพนะ นั่งอยู่บนหัวโต๊ะ

เป็นเจ้ามือวงไฮโลมีชาวบ้านล้อมวงแทงไฮโลกันอย่างสนุกสนานค่ะ
สังเกตดีนะคะวงไฮโลวงนี้เนี่ยเล่นกันหนักพอสมควรนะ

ไม่ใช่กิจกรรมของชุมชนใช่ไหมไม่ใช่นะ
อันนี้เมื่อกี้ให้ดูคือเพจไทยรัฐแจ้งข่าวคลิปเนี่ย
คุณผู้ชมแจ้งมาได้นะมีเรื่องแบบนี้แจ้งเข้ามาเลยนะฮะ
มีการแชร์คลิปนี้ออกไปในโลกโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากครับ
เช่นเขาบอกว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นงานศพ
เพราะว่าชาวบ้านเขานิยมเล่นกันคือเป็นการเฝ้าศพอะเนาะ
บางคนตั้งข้อสังเกตแบบขำว่ากำนันกำลังสอนลูกบ้านให้รู้จักที่สูงที่ต่ำหรือเปล่า
มันต้องแทงสูงต่ำไงไฮโล
แต่ถ้าเกิดเล่นงานศพมันไปแบงค์พันธุ์มันเงินเยอะเกินไปไม่ใช่มั้ง

เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ
พอ มีคนร้องมาที่เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐปุ๊บ

ไปตรวจสอบแล้วผู้ชายวัยกลางคนลักษณะภูมิฐานคนนั้นคือกำนันจริงคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกำนันในพื้นที่
อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะ

เป็นกำนันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้าน
เห็นไหมร้องมาที่ไทยรัฐปุ๊บ

ไทยรัฐแจ้งข่าวคลิปคุณผู้ชม

แล้วก็นำออกอากาศให้ชมกันแบบนี้ด้วยนะครับ